ไปกันที่ความพร้อมของทีมไทยกันบ้างนะครับ
เดินทางไปถึงแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ
ฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกเมื่อวานที่ผ่านมาก็ติดตามรายงานได้
จากคุณเกริกชัยคุณโทนะครับไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่อิหร่านครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้ติดตามความพร้อมของทีมชาติไทย
มาที่กรุงเตหะรานประเทศอิหร่านนะครับ
ก่อนที่จะพบกับทีมชาติอิรักในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับ
ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นการซ้อมครั้งแรกของนักเตะทีมชาติไทย
หลังจากที่เดินทางมาถึงเมื่อวานที่ผ่านมาครับ
ที่สนามฝึกซ้อมรามอาหารท่ามกลางอากาศหนาว สิบเจ็ด องศาเท่านั้น
โดยการฝึกซ้อมซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยให้นักเตะเริ่มเล่นตั้งแต่ริงชิงบอล
ก่อนที่จะใส่โปรแกรมเทคติกเกมลุกเกมรับให้หนักขึ้นตามลำดับ
ส่วนสภาพอากาศซิโก้บอกว่าไม่เป็นห่วงมากนัก
เพราะยังมีเวลาปรับตัวอีก สองถึงสาม วัน
นอกจากนี้ได้เผยว่ามีการศึกษาเกมที่อิรักอุ่นเครื่อง
แพ้ซีเรีย ศูนย์ต่อหนึ่ง ว่าอิรักไม่ได้จัดชุดตัวจริงลงสนาม
แต่ที่เห็นคืออีรักมีระบบการเล่นที่เล่นดีได้ทุกตำแหน่ง
วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เราได้ลงซ้อมสนาม
นะครับ ก็ถือว่าได้เป็นเกม endurance นะครับ
วันนี้เราต้องการให้เด็กทุกคน ปรับเรื่องการหายใจนะครับ
สนามอาจจะดูแบบขลุกขลักไปนิดนึง

ทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็นอิรักเองก็ต้องใช้สนามนี้
เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้หนาวอย่างไม่ได้หนาวมากอย่างที่คิดนะ
ตอนที่เราไปโดฮาไปโอลิมปิกไปกาตาร์นะครับ

นะแล้วถ้าพี่ๆนักข่าวไปก็จะรู้นะ
ส่วนทีมชาติอิรักของยะยาอันวากุนซือทีมชาติอิรัก
นำลูกทีมยูเนสมามุดกองหน้าจอมเก๋า
รวมไปถึงอารีอนันต์ลงฝึกซ้อมต่อจากทีมชาติไทย
โดยไม่ให้สื่อมวลชนไทยบันทึกภาพระหว่างการฝึกซ้อม
โดยนักข่าวจากอิรักที่เดินทางมาทำข่าวระหว่างไทยกับอิรัก
ได้เปิดเผยว่าเกมนัดนี้มีความสำคัญอย่างมากกับทีมชาติอิรัก
และจะมีแฟนบอลอีรักเดินทางมามากกว่า หกพัน คน
เพราะอิรักกับอิหร่านอยู่ใกล้กันมาก
แฟนบอลใช้เวลาเดินทางเพียง ห้าสิบ นาทีเท่านั้น

ส่วนอิรักอันดับสองแข่งสี่นัดมีแปดแต้ม
ซึ่งไทยขอเพียงแค่ผลเสมอก็จะเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่ม
แต่หากแพ้ก็ยังมีโอกาสเข้ารอบในฐานะหนึ่งในสี่ทีมอันดับที่สอง

เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงเตหะรานประเทศอิหร่าน